คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของสุนัขพันธุกันบ้าง
กัดเจ้าของตัวเองนะครับแล้วตอนมันกัดเจ้าของตัวเองนะ
คือมันขย่ำศีรษะขย่ำคอเลย จุดตายเลยอะค่ะ
เพราะว่าสัตว์พวกนี้มันเป็นสัตว์นักล่าไงคุณ เอาจริงคือ
อันนี้ไม่ใช่คำหยาบคายนะหมาพวกนี้มันเป็นสัตว์เดรฉาน
แปลว่ามันไม่รู้ถูกรู้ผิดมันไม่เหมือนคนคนเนี่ยประสัทประเสริฐ
สัตว์ประเสริฐก็ยังบางคนยังไม่รู้ถูกรู้ถูกรู้ผิดเลยนะ
แล้วเนี่ยค่ะกลายเป็นเกิดเรื่องเศร้าขึ้นมาเลยนะ
แล้วคุณผู้ชมดูที่พื้นบ้านสินั่นเลือดของเจ้าของบ้านทั้งนั้นเลย
กว่าที่กู้ภัยเนี่ยจะเข้าไปเอาร่างของเจ้าของบ้านผู้บาดเจ็บออกมาได้เนี่ย
ก็ลำบากเหมือนกันแต่ยังโชคดีที่สุนัขตัวนี้ถูกล่ามไว้ไงคุณ
ไม่งั้นมันจะหวงเจ้าของมากแล้วมันจะไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เหยื่อของมันเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาจังหวัดชมบุรีนะครับ
คือพิษบูที่ผสมและจนกลายเป็นแบนด็อก
เขาบอกว่าเป็นลูกผสมที่จะผสมให้มันตัวใหญ่
ให้มันตัวใหญ่ให้มันดุนะฮะให้เป็นสัตว์นักล่านะครับ
เจ้าพิษบูตัวนี้นะฮะมันกัดศีรษะของเจ้าของ
ขย่ำคอเจ้าของจนเจ้าของบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยบอกว่าเมื่อมาถึงบ้านที่เกิดเหตุ
ตอนตีสองของวันที่สิบห้าเมษายน
ก็เห็นสุนัขตัวดังกล่าวถูกล่ามด้วยเชือกอยู่ในบ้าน
ส่วนคนเจ็บนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ใกล้กับสุนัข
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็เห็นแล้วล่ะว่าสุนัข
มันถูกล่ามไว้ก็ยังดีนะถ้ามันถูกปล่อยไว้เลยเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไปเอาร่างคนเจ็บออกมาไม่ได้แน่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามที่จะดึงร่างกายของคนเจ็บออกมา
ให้ห่างจากตัวสุนัขมากที่สุดและเอามาปฐมพยาบาล
จากนั้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงนะครับ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บมีอาการสาหัสฮะ
มีบาดแผลถูกคมเขี้ยวที่คอด้านขวา

ด้านซ้ายของศีรษะคุณหนังศีรษะเปิดเลย

คุณผู้ชมก็เห็นอยู่แล้วที่พื้นที่ผนังของบ้าน

เจ้าหน้าที่สำนักงานประสุทธิ์เดินทางมาตรวจสอบที่บ้านหลังนี้นะครับ
แล้วก็ต้องเอาหมาไปคุณนะฮะเพราะว่าจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธียิงลูกดอกยาสลบเพื่อให้มันสงบลงนะครับ
ทีนี้ครับภรรยาของผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังบอกว่าสุนัขตัวนี้
มันชื่อว่าเจ้าใจแอ้นนะเพศผู้สามีของเธอเนี่ย
ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็กอยู่เลยตอนเล็กอยู่เลย
ยังตัวเล็กอยู่ตอนนั้นนะคะ เออนะครับจนปัจจุบันเนี่ยอายุประมาณสองปีนะครับ
อันนี้มันสงบแล้วนะเพราะมันถูกยาสลบ เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
แต่ดูสิมันนอนอยู่ตรงกองเลือดของเจ้าของนี่แหละครับ
เล่าต่อว่าสุนัขตัวนี้มาจากไหน
ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่อายุสามเดือนแล้วก็ปัจจุบันมันอายุสองปีแล้ว
มักจะนอนด้วยกันทุกวันกับคนที่ถูกกัดกับเจ้าของเนี่ยนะครับ
ซึ่งวันนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอยู่ถึงกัดสามีของเธอ
จนผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วลูกชายเพิ่งจะมาเห็น
เห็นว่าพ่อเนี่ยถูกสุนัขกัดบาดเจ็บนะครับ
ถามว่าตอนนี้คุณพี่ยังไงต่อ

เธอบอกว่าเธอหวาดกลัวจนไม่อยากเลี้ยงแล้ว

แต่ตอนนั้นถูกกัดแล้วไม่เป็นอะไรมาก

ทีนี้หากใครต้องการรับไปดูแลต่อ
ก็ยินดีจะยกเจ้าใจแอ้นให้เลย
ค่ะ นะฮะ ปิดไฟหมดแล้วอะ เลือดเต็มบ้านแล้วได้ยินเสียงแฟนมันร้อง แล้วหมา

ว่าตอนนั้นคือได้ยินเสียงสุนัขเห่า
เห่าเยอะมากเลยเจ้าใจแอ้นเนี่ยเห่าตลอดเวลาเลยนะครับ
เขาอยู่เขาก็พยายามจะเข้าช่วยเหลือไม่รู้จะเข้าช่วยเหลือยังไงเห็นสุนัขเนี่ยมันขย่ำพ่ออยู่เลยนะฮะ

เขาบอกว่าปกติเจ้าใจแอ้นไม่มีนิสัยดุร้ายนะ
ว่าช่วงนี้อาจจะอากาศร้อน
ประกอบกับไม่ได้ปล่อยมันไปวิ่งไงคุณ

และจังหวะที่พ่อเดินไปใกล้มัน
พ่อก็เลยถูกมันขย่ำถูกมันทำร้ายนะครับ
ทีนี้ครับเรื่องของการจะดูแลเจ้าใจแอ้นต่อ

ตอนนี้ได้รับตัวเจ้าใจแอ้นไปดูแลที่นครสวรรค์
โดยตัวแทนชมรมพิษบูโซบอกว่า
เดินทางมาที่บ้านแม่ที่ชมบุรีพอดิบพอดีเลย
มาก็เจอข่าวสุนัขพิษบูกัดเจ้าของ
ก็เลยมาที่เกิดเหตุเพื่อจะบอกว่าเจ้าใจแอ้นเนี่ย
เป็นสุนัขสายพันธุแบนด็อกนะครับ

ซึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะรับไปเลี้ยงนะ
แต่พอเห็นตัวจริงของเจ้าใจแอ้น

เพราะลักษณะท่าทางคล้ายกับเจ้าซูบารุ
สุนัขพันธ์แบนด็อกที่เขาเคยเลี้ยงไว้นะครับ
ทีนี้ก็เลยติดต่อจะขอนำไปดูแลต่อที่นครสวรรค์

เขาอยู่ในชมรมพิษบูโซนอยู่แล้วนะฮะ

ก็พามาอาบน้ำล้างตัวทำความสะอาด
เอาคราบเลือดออกและพยายามทำความคุ้นเคยกับมัน
แล้วดูสินี่ตอนที่ไปเอาตัวจากบ้านนะครับ
ยิงยาสลบเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้เมื่อกี้ที่เห็นเขานั่งลูบหัวเนี่ย
เริ่มที่จะพยายามทำความคุ้นเคยกับมันแต่ก็ต้องผูกปากมันไว้ก่อนนะ
มัดปากมันไว้ก่อนนะฮะต้องอาศัยระยะเวลา
ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กันนะครับ
ซึ่งตอนที่ทีมข่าวของเราคุยกับนายศึกษาเนี่ย
เจ้าใจแอ้นมันยังซึมอยู่เพราะมันยังมึนยาสลบ
แล้วก็เท่าที่เราสังเกตมันก็เชื่อฟังคำสั่งได้ดีนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เจ้าใจแอ้นทำร้ายเจ้าของ

เขาบอกว่าเจ้าของน่าจะทำอะไรไม่ถูกใจมันหรือเปล่า
หรือตอนนั้นเจ้าใจแอ้นอาจจะหงุดหงิด
พอได้รับข้อมูลมาว่าเจ้าของเลี้ยงแบบตามใจ
เขาบอกว่าซึ่งสุนัขพันธ์นี้ถ้าเลี้ยงจริงนะคุณ
เลี้ยงจริงห้ามตามใจเลย
ใช่ห้ามตามใจห้ามนำมานอนด้วย
มันไม่เหมือนสุนัขพันธ์ใจดีใจดีตัวเล็ก
เอามานอนด้วยเลี้ยงตามใจได้
เขาบอกว่าต้องเลี้ยงแบบสมบุกสมบัน

แต่ต้องฝึกให้มันฟังคำสั่งเรา
ให้มันกลัวเราให้มันรู้ว่าเราเป็นนายนะครับ
หรือเอาไว้เฝ้าบ้านเท่านั้นนะฮะ

มันไม่เหมือนสุนัขพันธ์น่ารักนะคุณ
เลี้ยงเหล่านี้ก็ต้องรู้จักนิสัยใจคอมันนะ
ก็เป็นห่วงคุณศึกษาเหมือนกัน ค่ะ ครับ
แต่ตอนนี้เรื่องของอาการของผู้บาดเจ็บเนี่ย

อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ

เวลาขัดใจมันมันยังแยกเขี้ยวจะแง่มเลยนะ
แบบมันถูกตามใจมาเยอะนะฮะ
เอาเลี้ยงก็ต้องรู้จักนิสัยใจคอของหมาด้วย